คุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าคนที่อยู่บ้านแบบหมู่บ้านที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีรปภหรือว่าอยู่คอนโด
ถ้าเราไม่พอใจการทำงานของเขา

ใช่ไหมหรือแจ้งต้นสังกัดของเขาใช่ไหมคะ

คือมีลูกบ้านนะคะที่เป็นเขาอยู่คอนโดเนาะแต่ไม่ได้เป็นคนไทยนะคะ
เป็นชาวญี่ปุ่นเขาไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในคอนโด
เอาง่ายพี่ยามในคอนโดอะไม่พอใจการทำงานแล้วก็ไม่พอใจเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถอะไรสักอย่าง
เขาไม่ได้รายงานนิตินะคะตบหัวเลย ลองไปดู
ทำลายเขาของเราพอหมดเลย

นี่ค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เป็นคนโพสต์เอาไว้

ทำยังไงต้องคอยมารองรับอารมณ์

สื่อสังคมช่วยตรวจสอบที

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะที่คอนโดในซอยทองหล่อ สิบแปด

อยู่ลูกบ้านคอนโดที่เป็นชาวญี่ปุ่น

ตะโกนเสียงดังลั่นมาก่อนเลยนะคะ
ด่าทอนี่เห็นไหมปัดของตกโต๊ะนี่ปัดทุกอย่างเลย

รอพอบอกว่ากลับไม่ได้ยังไม่ออกเวร

แล้วนี่ค่ะตบหัวรบพอแล้วทำลายข้าวของ
หม้อหุงข้าวพัดลมโทรศัพท์จอแตกไปหมดเลยนะคะ
พอเกิดเหตุเนี่ยนิติให้พี่รอปภพักงานชั่วคราว
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันกับลูกบ้าน
แต่ว่าเรื่องนี้คือมันต้องตรวจสอบอะค่ะ
เพราะว่าต้องดูที่มาที่ไปเนาะ
เบื้องต้นคือเขาสั่งพักงานพี่รอปภก่อน
ก็อาจจะต้องไปดูก่อนว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยว่า
เราพักงานแล้วเขาทำผิดหรือเปล่า
เขาต้องถูกพักงานไหมหรือว่าจริงแล้วปัญหาเรื่องนี้เป็นยังไง
เพราะถ้าเกิดจริงพี่รอพอเขาไปแจ้งความเนี่ย